แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งสาว

โถเอ๊ะในบอกให้แม่มาขอ

แต่อันนี้ดิฉันพูดถึงสาวเดบบี้บาซูคุณค่ะ

มาพร้อมกับข่าวน่ายินดี
กับรับสายฝนโปรยปลายแบบ

ใช่คุณกำลังพูดถึงวิวาฟ้าแลบที่เธอออกมาประกาศ

การออกมาประกาศวิวาฟ้าแลบแบบนี้
สาวเดบบี้ท้องก่อนแต่งหรือเปล่าคะ

ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนาน

ให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกครั้ง

เตรียมจูงมือแฟนนุ่มชาวอเมริกัน
นามว่าเดวิดเข้าสู่ประตูวิวา
สายฟ้าแลบช่วงเดือนตุลาคม
ที่จะถึงนี้ที่ลอสแองเจลิส

และได้ทำพิธีมั่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

โดยเผยว่าความรักครั้งนี้

เนื่องจากทั้งคู่มีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกัน

ไม่ได้ท้องก่อนแต่งอย่างแน่นอนค่ะ
เราตกลงกันว่าจะแต่งกันเดือนตุลาตั้งแต่คบกันเหรอคะตอนนี้ก็ปีกว่าค่ะ ค่ะ เจอกันที่ไหนอะไรยังไงให้พี่ เจอกันที่นี่ค่ะจริงๆแต่ก่อนเขาเคยทำงาน
ที่นี่เขาอยู่ที่นี่มา สี่ ปี แล้วเราก็เจอกันตอนวันเกิดเขาพอดี เขาบอกว่า love at first sight แต่อันเนี้ยยังไม่รู้ตัวนะคะ I felt like I was in a very special moment and that I met a very special person. บอกว่า เขาก็รู้สึกว่าเป็นนาทีที่พิเศษ เพราะเขาได้เจอคนที่พิเศษค่ะ ปีหนึ่งก็ถือว่าสำ Mm.
หรับเราไม่เร็วนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าระยะเวลามันเอ่อเป็นอืมยาวไหมมันก็มันก็ก็สั้นพอสมควรนะเนาะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันใช่อะค่ะ เขาเป็นผู้ชายที่เข้าใจเรา ค่ะ จริง ๆ ไปแต่งที่โน่นค่ะ ที่อเมริกาค่ะที่ แอล เอ. อืม อืม ไปแต่งที่ไหนคะ อเมริกา
ที่ไทยคงไม่ได้แต่งอะค่ะคงทำคงแต่งที่โน่นอย่างเดียวค่ะ จะมีการจดทะเบียนหรืออะไรกันไหมคะ ค่ะก็คงจะจดจดที่โน่นนะคะ